ผมว่าท่านประชาชนชอบอยู่แล้ว
ถ้าเกิดเราตั้งใจจะไปทำให้ท่านร่ำรวยนะมีความสุข
มันจะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นอยู่แล้ว

แต่ว่า ประเด็น ประเด็นสำคัญก็คือ งั้นขอเพิ่มได้ไหม
นโยบายของพลังประชารัฐโดยลุงป้อม

ได้ประสานกับทางมาเลเซียกับนายกมาเล

ดึงทุนเข้าไปเป็นเมกะโปรเจกต์
เป็นล้านล้านนะฮะมันไม่
อย่าไปแก้เลยหมื่นล้านอะไรต่างๆมัน
มันจมมัน มันไม่มี ทางแก้ปัญหา ได้ เพิ่ม เพิ่มให้ คือ

ได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือว่านั่งรัฐบาล
มันจะต่างกับ สี่ ห้า หรือนับ แปดเก้าปียังไง อืม แน่นอน นะก็
เพราะว่ามีหลายโครงการของพื้นที่ภาคใต้

ดังนั้นผมว่าเอาอย่างนี้นะฮะ
เรื่องนี้นะฮะท่านท่านอยู่กับปัญหา
แก่นจริงๆต้องร่วมมือกับมาเลเซีย

ร่วมมือกันตั้งเศรษฐกิจร่วมนะ
แล้วทุกอย่างมันก็จะแก้จบ
เพราะความเข้าใจอย่าลืมมาเลเซีย
เป็นชาติที่จะ มีความ เข้าใจ ในคน สาม อะเข้าใจไม่ เดี๋ยว ย้ำอาจารย์ ไพบูลย์

แก้ปัญหาพื้นที่ชายแดนใต้ต้องร่วมแก้กับมาเลเซียถูกไหม
มือกับนายกอินวาฮะมาเลเซีย
ร่วมมือเป็นเศรษฐกิจร่วมนะพัฒนาให้เจริญร่วมกันทั้งสองประเทศใน ชาย อะแต่ แต่
จะทำได้ต้องร่วมกับมาเลเซียถูกไหม
ร่วมมือกับมาเลเซียแล้วทำเป็นแต่ต้องภายในไทยด้วยนะเป็น
เขตเศรษฐกิจพิเศษนะ ฮะนะ อะโอเค เข้าเข้าใจ
แล้ว ดึงนักลงทุนมาเป็นล้านๆแล้วประชาชนให้รวย ได้ ได้ อะมา อะ
ถ้าคนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้รวยเหมือนคนตะวันออก ไม่ไม่

ก็เมื่อกี้ขอขอขออนุญาตย้อนกลับไปนะครับ
ออภัยขออภัยไม่เพิ่งมาไม่เพิ่งมาเชิญค่ะ